คุณผู้ชมครับพาไปบุกวัดกันหน่อยค่ะ
เป็นวัดดังกลางเมืองเชียงใหม่เลย
ที่ต้องไปบุกเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้เป็นวัดหรือโรงแรม

แล้วก็ทั้งพระทั้งเนรเข้าไปรอคิวรับการรักษากัน
แต่ลักษณะดูแล้วเนี่ยมันดูไม่ค่อยเหมือนวัดสักเท่าไห
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพพร้อมกันนะคะ
นายจักขุบาลธนัญชัยที่ปรึกษาของวัดอู่ทรายคำ
ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะบอกว่า
เรื่องที่ตอนนี้เขาแชร์กันว่าวัดมีการเปิดห้องพัก
ราคาตั้งแต่ หกร้อย บาทถึง สองพัน บาท
ยืนยันเลยนะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
เพราะการบริจาคมันแล้วแต่ศรัทธา
โดยเฉพาะผู้ที่มาพำนักภายในวัดเนี่ย

แล้วก็พำนักเพื่อที่จะมารอพบญาติ
หรือมาส่งพระผู้ใหญ่รักษาตัวค่ะ
ห้องพักที่มีเนี่ยสิบเอ็ดห้องเท่านั้นเอง
ยืนยันเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นโรงแรม
ที่มีข่าวออกไปจนกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ซึ่งวัดนี้เนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งทำ
เขาทำแบบนี้มานานแล้วนานถึงสามสิบปีแล้วด้วยค่ะ

เมื่อก่อนอาคารแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นสาราเก็บศพมาก่อน
แต่เขาก็พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง

เพราะว่าญาติโยมเองก็ช่วยบริจาคทีวีเอ่ยตู้เย็นเอ่ย
ล่าสุดค่ะเจ้าอาวาสก็เลยรื้อกุฏิหลังเก่า
สร้างเป็นที่พักรวมรองรับพระสงฆ์อาภาษณ์
รอคิวเข้ารักษาในโรงพยาบาลซะเลย

เป็นเพียงผู้หญิงที่มาทำบุญ

ด้านนายสนั่นช่างปรุงนักวิชาการศาสนา
สำนักงานพระพุทธศาสนาเชียงใหม่ก็บอกว่า
วัดนี้เนี่ยมีการทำในเรื่องของศาสนกิจอยู่แล้ว

แล้วก็มีการบอกกันแบบปากต่อปาก

กว่า สามสิบ ปีแล้วที่เขาทำแบบนี้มา

แล้วก็อย่างที่บอกศาสนกิจด้วย